ติดตามรายงานพิเศษชุดปฏิบัติการภารกิจหยุดความหวาดระแวงในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะครับในยุคของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินครับ
อดีตผู้บัญชาการทหารบก นอกจากใช้ทฤษฎียุทธศาสตร์การแยกปลาออกจากน้ำแล้ว
ยังใช้ทฤษฎีสามเกาะด้วย เพื่อแยกคนบริสุทธิ์นั้นออกจากกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจน

แผนงานขั้นตอนที่สอง พลเอกสนธิเริ่มการแยกปลาออกจากน้ำ
ซึ่งเป็นแนวทางถนัดของทหารรบพิเศษด้วยหลักนโยบายสามเกาะคือ
เกาะพื้นที่เกาะติดประชาชน และเกาะติดฝ่ายตรงกันข้ามขึ้นมาใช้ทันที
จนเขาเปิดเผยการจัดตั้งในหมู่บ้าน นะครับว่าในหมู่บ้านเนี่ยมันมีการจัดตั้งมวลชน ของเขาเนี่ยนะครับ
เอาไว้เพื่อทำหน้าที่ ควบคุมคนในหมู่บ้าน
และทำหน้าที่ ให้
กลุ่มพครที่ปฏิบัติการเนี่ย อยู่อาศัยในหมู่บ้านด้วย ก็ทำหน้าที่เสมือนหนึ่งเป็นที่มั่นในการต่อสู้ของพกร
แนวทางต่อไปพลเอกสนธิกำหนดกรอบการวางยุทธศาสตร์แก้ไขปัญหาด้วยการตั้งเป้าหมายที่จะต้องทำได้อย่างยั่งยืนและต้องเป็นแนวทางปฏิบัติที่ถาวร
สุดท้ายคือต้องมีการทำงานอย่างเป็นระบบจนแยกปลาออกจากน้ำให้ได้
แนวทางปฏิบัติในขณะนั้นกองทัพกำหนดปลาให้เป็นผู้ก่อเหตุรุนแรงและน้ำคือประชาชนที่ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการปฏิบัติเพื่อรุกเอาชนะ
โดยแบ่งการทำงานออกเป็นสองระยะ คือขั้นยุติการก่อเหตุความไม่สงบให้นิ่ง
ด้วยการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ความมั่นคงควบคู่กับยุทธศาสตร์การพัฒนาโดยใช้หลักการเมืองนำการทหาร
รวมทั้งต้องยุติการก่อเหตุรุนแรงให้ได้อย่างต่อเนื่อง สร้างสภาวะแวดล้อมที่ปลอดภัย
พร้อมกับการวางรากฐานการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบสังคมจิตวิทยาและเศรษฐกิจ
ส่วนขั้นตอนที่สองคือขั้นการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน สังคม และประชาชนในพื้นที่
โดยใช้หลักสังคมนำเศรษฐกิจการเมืองและการทหาร ซึ่งในระยะแรกพลเอกสนธิยอมรับว่าค่อนข้างยากพอสมควร
เพราะประชาชนยังขาดความไว้วางใจในเจ้าหน้าที่รัฐ
หมู่บ้านไหนที่รุนแรงเนี่ย เราก็ใช้กำลังทหารของเราเนี่ย เข้าไปกินนอนเลย เกาะติดท้ายหมู่บ้าน
คือบางพื้นที่เป็นพื้นที่ของเขา ค่อนข้างที่จะชัดเจน ซึ่งเราจะมักจะพูดว่าเป็นหมู่บ้านสีแดงหรืออะไรประมาณนี้นะระดับ ต้นๆ
พอเราเข้าไปเนี่ย แรกๆก็อาจจะถูกต่อต้านอยู่พอสมควรนะครับ แต่เมื่อเราเข้าไปทำงานร่วมกันกินนอนร่วมกัน
ตรงข้ามก็ชักจะเริ่ม อยู่ไม่ได้ ยุทธศาสตร์แยกของพลเอกสนธิมาเห็นผลสัมฤทธิ์ในปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อรัฐบาลในขณะนั้นมอบหมาย
กองทัพเข้ามารับผิดชอบ
ในการแก้ไขปัญหาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยให้ผู้บัญชาการทหารบกนั่งในตำแหน่ง
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
ทำให้กองทัพกลายเป็นหน่วยนำของกอรมน.
ในภารกิจดับไฟใต้ไปโดยปริยาย
พลเอกสนธิจึงกำหนดให้วางยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาความยากจน
ควบคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจ
และนำกลยุทธ์ด้านการเมืองการปกครองมาปรับใช้
ในการปฏิบัติการจิตวิทยาและการประชาสัมพันธ์
ช่วงที่สองของยุทธศาสตร์แยก
จึงเป็นช่วงที่ทำให้พลเอกสนทิ
ทฤษฎีของทหารรบพิเศษครบครัน
ทั้งแยกปลาออกจากน้ำ การกวนน้ำให้ขุ่น
และการให้ปลากัดกัน
รวมถึงหลักทฤษฎีสามเกาะ
จนนำไปสู่ทฤษฎีการเอาชนะที่หมู่บ้าน
และนี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญ
ที่ยุทธศาสตร์นี้ถูกนำมาใช้อย่างต่อเนื่องและจริงจัง
โดยตลอดนับตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมา
เพราะเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า
สามารถควบคุมเหตุร้ายรายวันที่เกิดขึ้น
และควบคุมความพยายามในการสร้างความหวาดระแวง
ระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐอย่างได้ผล
ดังที่พลเอกสนทิยืนยันเสมอว่า
แนวทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จคือ
ทำอย่างไรประชาชนในพื้นที่จะต้องไม่หลงผิด
จนกลายเป็นแนวร่วมเพิ่มขึ้น